เอาล่ะวันนี้เป็นวันครบรอบแล้วก็เป็นวันก้าวสู่วันข้างหน้า
ปีข้างหน้าต่อไปแต่ว่าก็เป็นวันที่หลายคนระลึกนึกถึง
การจากไปของพระเอกปทฤษฎีด้วยนะคะ
ถ้าย้อนกลับไป สิบแปด มกราคมนะคะ ซึ่งก็เป็นวันที่คนในวงการบันเทิง
ต้องสูญเสียพระเอกผู้มีความสามารถผู้มีฝีมือและเป็นคนดีอีกหนึ่งคนไปนะคะ
ซึ่งนอกจากการจากไปในครั้งนั้นแล้วนะคะ
ทำให้วงการบันเทิงสูญเสียบุคคลที่มีความสามารถ
แต่ก็เป็นวันที่จะทำให้หลายคนนั้นได้ระลึกนึกถึงความดีของเขา
เป็นร้อยวันแห่งการจากไปด้วยความคิดถึงค่ะ
ซึ่งทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงก็ตามนะคะ
รวมไปถึงผู้จัดละครรวมถึงแฟนคลับ

เราจะนำเสนอเรื่องราวรายงานนี้ให้ทราบกันค่ะ
ภาพคนในแวดวงบันเทิงและประชาชน
ที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ
เพื่อร่วมส่งร่างของปทฤษฎี
กลับสู่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรำ

ในวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพัน
จนกระทั่งวันพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนั้น

ที่เป็นเครื่องยืนยันถึงพลังแห่งความรักและอาลัย
ที่ทุกคนมีต่อพระเอกหนุ่มผู้จากไป
พระเอก หัวใจพระเอก
คือนิยามที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวียกให้กับปทฤษฎี
เพราะตลอดช่วงเวลา เจ็ดสิบเอ็ด วันของการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
จนถึงวันที่ร่างของเขาดับศูนย์เหลือเพียงเท่าทุลีนั้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ปักหลักเฝ้าติดตามทำข่าวของพระเอกหนุ่มอย่างต่อเนื่องทุกวันไม่ได้ขาด
ได้เห็นได้ยินได้สัมผัสถึงความรัก
ความชื่นชมที่บุคคลแวดล้อมใกล้ชิด
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกครอบครัวสหวง
น้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
เพื่อนพ้องพี่น้องดารานักแสดง
ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง
ตลอดจนแฟนคลับที่มีต่อปอ
ในแง่ความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา
มีน้ำใจช่วยเหลือสังคมหรือแม้แต่สัตว์ยากไร้
ในฐานะทูตกิติมศักดิ์ขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก
แต่เหนืออื่นใดคือการดำเนินชีวิต
โดยยึดหลักปรัชญาแห่งความพอเพียง
ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย
ที่ปรักเคารพและเทิดทูลยิ่งเหนือกล้าว
ความดีของปอเขามาเป็นละอองละอองแบบตลอดเวลา
คือเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นแบบว่า
โอ้โหลุกขึ้นมาเป็นวีรบุรุษทำอะไรใหญ่โต
แต่เป็นสุภาพบรุษคนหนึ่งที่ทำระหว่างทางทุกวัน

มันเป็นความดีที่สะสมมาทุกวันนะคะ
ก็มองนั่นนั่นแหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วที่เขาทำ
แล้วเขาก็ทำแบบไม่

มันเห็นถึงความจริงใจของเขาและความเป็นตัวตนของเขาจริง
นี่คือสิ่งที่แอนเคารพเคารพเขานะคะ
แล้วก็ไม่ว่าลูกหรือภรรยาเขา
เขาก็เลี้ยงดูแบบติดดินอะไรอย่างนี้

แล้วก็ภรรยาเขาก็น่ารักอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นครอบครัวที่สมถะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม้การจากไปจะทิ้งร่องรอยความโศกเศร้า
แต่ในขณะเดียวกันปทฤษฎีก็ได้ฝากของขวัญล้ำค่า
ซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนต่างหน้า
นั่นก็คือโบแวนด้าภรรยาคู่ชีวิต
และน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวง

จนขึ้นแท่นเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยขวัญใจมหาชน
และในวันนี้หากคนบนฟ้ามองลงมา
ก็คงจะรับรู้ได้ว่าหญิงสาวผู้เป็นดั่งแก้วตาดวงใจทั้งสองคนนี้
สามารถยืนหยัดและเดินตามรอย
เป็นที่รักเป็นขวัญใจมหาชนได้อย่างงดงาม
เช่นที่เขาเคยทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
เป็นหนึ่งร้อยวันของการจากไปที่ทุกคนยังลึกถึงนะครับ
โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่แทนคุณปอคือน้องมะลิกับคุณโบแวนด้า ค่ะ
ซึ่งก็ทดแทนความคิดถึงได้เหมือนกันนะครับ